ดูข่าวนี้แล้วนึกถึงตัวเองเลยคุณผู้ชม

ตอนที่ท้องแล้วอ่านข่าว
น้ำแข็งจำได้ว่าตัวเองน่ะอ่านข่าว
แล้วหยุดอ่านข่าวไปหลังจากนั้นอีกสามวันก็คลอด
คือแบบอ่านจนวินาทีสุดท้าย
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาก็ทำงานจนแบบจะวินาทีสุดท้ายเหมือนกันนะเนี่ย
ก่อนจะคลอดเขาทำงานอะไรอะ
ร้องเพลงบนรถแห่แล้วท้องเบลอเลยค่ะ

เชื่อแล้วว่าวินาทีสุดท้ายก่อนคลอดจริง
จริงคืออีกนิดนึงขึ้นขาอย่างนี่พร้อมคลอดเลยใช่ไหม

เพราะว่าท้องแบบนี้แล้วนั่งไม่ไหวแล้วพี่เบิร์

ทำงานเป็นนักร้องรถแห่
แล้วก็ร้องเพลงต้องนอนร้องเพลงแบบนี้
คุณกระต่ายน้อยนักร้องเงินล้านค่ะ

แล้วก็ร้องอยู่บนรถแห่ดนตรีสดและสุดสตรองมากจริงค่ะ

น้องตายเนี่ยนะนางสาวจิราพรช้างจันทร์
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้หนูสามสิบเจ็ดสัปดาห์แล้วค่ะพี่

คลอดได้สามสิบแปดนะคุณผู้ชม ครับ
เขาจะมีกำหนดคลอด สิบแปด สิงหาแล้วอะ ฮะ

คนเกิดวันนี้แล้วเป็นคนดีหน้าตาดีแล้วก็มีชาติตระกูล ไหนไหนดูสิ
นี่ค่ะคุณแม่กระต่ายสุดสตรองจริงค่ะคุณผู้ชม

ก็ต้องหยุดยาวหลังจากนั้นก็จะปิดคืองดรับงานแล้วก็ปรับปรุงวงสามเดือน
ที่ผ่านมาร้องเพลงแบบนี้มาเจ็ดปีแล้วค่ะรักในเสียงเพลง
ขนาดสามีก็ยังอยู่ในวงนี้แหละถามว่าตายแต่ใกล้คลอดแล้วนะไม่พักเลยเหรอ
พี่ช่วงนี้งานบวชงานแต่งเพียบเลยบางวันนะพี่รู้ไหมพี่ดอมหนูต้องไปร้องวันหนึ่ง สามสี่ งาน
ช่วงกรอบโกย ใช่แล้วไม่อยากให้แบบเสียโอกาสอะเจ้าภาพเขาก็รักเขาก็เอ็นดูหนูนะ
ค่าคลอดมันถูกๆที่ไหนล่ะ เออ แม้ว่าจะขึ้นร้องเพลงบนเวทีไม่ไหวเต้นไม่ไหวแล้วนอนร้องแบบนี้ละกัน